แต่ที่โรยตัวลงมาจากกำแพงเนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กระบี่ครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมสังเกตด้านขวาของจอนะฮะเนี่ยมาแล้วนะ

เห็นลายลายไม่ใช่ลายผ้านะครับเป็นรอยสักครับ

เป็นนักโทษชายในเรือนจำจังหวัดกระบี่ครับถอดเสื้อใส่กางเกงขาสั้นนะครับ
นะฮะปีนลงมาจากกำแพงอีกแป๊บเดียวอีกคนตามมา
นายมณฑลขันสมานไม่ใส่เสื้อเหมือนกันและที่พีคกว่าก็คือใส่กางเกงในตัวเดียวครับ
นะฮะปีนลงมาหย่อนตัวตามกันลงมาพอมาถึงพื้นได้ปั๊บโอ้โห
โกยแนบเลย กล้องวงจรปิดอีกมุมเนี่ยจับภาพทั้งคู่
กำลังวิ่งข้ามถนนหนีนะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่เรือนจำจังหวัดกระบี่
เวลาประมาณตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีของวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่เรือนจำมาทราบว่านักโทษหายไปตอนตีสามครับ
เพราะว่าช่วงเวลาตีสามถึงหกโมงเช้า
เป็นช่วงที่ผู้คุมเรือนจำนะครับจะไปตรวจสอบที่เรือนนอนนักโทษ
ปรากฏว่าทั้งสองคนหายไปจากเรือนนอนครับ
มีโซ่ตรวนถอดเอาไว้ไว้ดูต่างหน้า
เรือนจำพบร่องรอยการหลบหนีหลายจุด

นี่ต้องใช้ความพยายามอย่างสูง
ต้องพังนะฮะซี่ลูกกรงเรือนอนออกมาก่อนนะ
แล้วก็ฝ่าลวดหนามออกมาอีกนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ตรวจในเรือนนอนเนี่ย
พบซี่ลูกกรงหน้าต่างถูกตัดออกหนึ่งซี่

แล้วก็ไปแหวกลวดหนามนะครับที่อยู่หลังเรือนนอน
พอวิ่งมาถึงกำแพงพับก็ต่อตัวกัน
ใช้ผ้าห่มสามผืนผูกต่อกันพาดบนกำแพง
แล้วก็ปีนออกมาตามภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราได้เห็นไป
ลงมาที่ถนนคอนกรีตด้านล่างกำแพงปั๊บ

คือตรงนั้นเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่เรือนจำ
ทั้งคู่วิ่งไปด้านหน้าเรือนจำแล้วก็ปีนผ่านรั้วไม้ระแนงของ
สำนักงานเขตพื้นที่การมัธยมศึกษาจังหวัดกระบี่
ที่อยู่ติดกันแล้วก็ปีนออกมาริมถนนหนีไปครับ
สำหรับนักโทษที่หลบหนีสองคนบอกอีกทีก็คือ
ทั้งคู่เนี่ยถูกจับคดียาเสพติดในจังหวัดกระบี่แต่
เป็นคนละคดีกัน ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับชุดสืบสวน
ตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ลงพื้นที่อำเภอปลายพระยาทำไม
ไปที่นั่นเพราะว่าพบเบาะแสครับว่าทั้งคู่เนี่ยกลับ
ไปที่บ้านของนายมณฑลนะฮะที่อำเภอปลายพญา
ยังจับตัวไม่ได้นะครับยังไงก็ตามนะฮะ
คงต้องติดตามกันต่อนะครับแหมหนีออกมาอย่างกับสไปเดอร์แมนนะฮะ